ประเด็นเรื่องของการพัฒนาระบบสาธารณสุขกันก่อนนะครับ
วันจันทร์ที่ผ่านมาคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณอนุทินชาญบริกูลนั่งหัวโต๊ะเลย
ประชุมกับคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
และมีคำพูดนี้ออกมาบอกว่า
จะต้องปรับระบบเรื่องของห้องฉุกเฉิน
ต้องยกระดับขึ้นไปให้ได้ ยกระดับขึ้นไปอย่างไกลนั้นนะครับ ค่ะ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนเลยครับเชิญครับ

แนวนโยบายแนวทางปฏิบัติที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

นุทินชาญวิรากูล มอบให้ คนที่เกี่ยวข้องกับโครงการบัตรทอง
ไม่ว่าจะเป็นสปสช ไม่ว่าจะโรงพยาบาลทั้งหลาย
นำไปปฏิบัติ เมื่อวานนี้ ขีดเส้นใต้ไปปรากฏว่าได้รับเสียงสะท้อนเยอะมากเลยครับ
เป็นความหวังของคนที่ไปใช้บริการบัตรทอง
สองเรื่องสำคัญคือหนึ่ง แนวปฏิบัติที่บอกว่าไปพบหมอไม่ควรจะเกินหนึ่งชั่วโมง
โอ้โหอันนี้คนชอบใจมากเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าไปใช้สิทธิ์บัตรทอง
ต้องตื่นตีสามตีสี่ไปเข้าคิวเอารองเท้าไปวางเข้าคิวแทนคน
แล้วไปนั่งรอหลายชั่วโมง อ้าวถ้าเป็นไปได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงได้พบหมอแจ๋วเลยครับ
ข้อสอง พบหมอแล้ว
ออกมาจากห้องหมอต้องไปรอรับยาโอ้โหตรงนั้นคิวก็ยาว เป็นชั่วโมงชั่วโมง
แนวทางปฏิบัติในอนาคตรัฐมนตรีบอกว่า
ไปซื้อยาเอาตามร้านหมอข้างบ้านได้
แล้วจะจัดระบบให้สปสช ตามไปจ่ายเงินให้กับร้านขายยา
ที่ผู้ใช้บริการบัตรทองมาเอายาไป
โอ้โหเรื่องนี้ได้รับความสนใจเยอะ
เลยครับ เราจะย้อนกลับไปคุยกับอดีตรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านหนึ่ง เป็นอดีตรัฐมนตรีที่ ดูแลกำกับ
แล้วก็ทำให้เรื่อง โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรค
เป็นมักเป็นผลแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงโครงการหลักประกันสุขภาพ
จนกระทั่งมาถึงเรียกว่ากันว่าบัตรทอง อะไรทั้งหลายก็ตามแต่
แต่ว่าต้นรากนี่มาจากโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรค
เมื่อวานนี้ได้เห็นภาพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงหนาสุข
นั่งหัวโต๊ะ ข้าง ท่านเชิญรัฐอดีตรัฐมนตรีคนนี้
ไปนั่งร่วมประชุมและให้นั่งหัวโต๊ะด้วย
แปลว่าให้ความสำคัญเพื่อไปขอความคิดความเห็น
ที่จะพัฒนาระบบบัตรทองครับ
ผมจะพูดคุยกับอดีตรัฐมนตรี คุณหมอสุรพงษ์สืบวงลี
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณหมอครับ

ครับแนวทางที่ ที่รัฐมนตรีอนุทินมอบเป็นแนวทางปฏิบัติ
มันมันพอจะเป็นไปได้ไหมครับคุณหมอครับ
ครับผมก่อนอื่นผมขออนุญาตที่จะชี้แจงสองสามประเด็นสอง
ประเด็นนะฮะประเด็นแรกก็คือผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

ที่สองที่ผมได้เข้าไปร่วมประชุมด้วยประชุมในฐานะประชาชนที่มี
พอมีความรู้ความเข้าใจเรื่องหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าบ้าง
ผมได้เรียนท่านรัฐมนตรีอนุทินแล้วว่า
ผมจะไม่เป็นทีมงานของท่านไม่ได้เป็นที่ปรึกษาไม่ได้อะไรทั้งสิ้นขอไปให้ความเห็นเฉยๆนะครับ
ประเด็นที่ได้มีการพูดคุยกันอาจจะหยิบยกเฉพาะเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนในการไปรับบริการนะครับ
ก็มีการพูดคุยกันว่าโดยเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้
โดยลักษณะของความร่วมมือร่วมใจในปัจจุบันนี้เนี่ย
มันจะสามารถพัฒนาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้
อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับการนัดหมายในการไปตรวจกับแพทย์
คือถ้าหากคุณสุภาพหรือใครที่ท่านผู้ชมที่ชมอยู่
เวลาเคยไปตรวจในโรงพยาบาลรัฐบาลก็จะเห็นว่าไปรอกันนาน
มีเวลารอบางทีก็อาจจะหลายชั่วโมงด้วยนะครับ
แต่ว่าเวลาเข้าไปตรวจในห้องตรวจเนี่ยจะตรวจประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีก็ถือว่ามากแล้วล่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ออกมาแล้วก็จะต้องนั่งรอรับยาอีกประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมง
รวมแล้วก็ใช้เวลากันครึ่งวันหรือบางทีก็อาจจะเกือบทั้งวัน
ทีนี้ปัญหาก็กลับมานั่งดูว่ามันสามารถจะแก้ไขตรงไหนได้บ้างนะครับ
เพราะว่าในเรื่องเกี่ยวกับการนัดหมายเนี่ยโดยที่จริงแล้วเราสามารถที่จะมีการนัดหมายล่วงหน้าได้
แล้วโดยเฉพาะเทคโนโลยีทุกวันนี้ อย่างคุณสุภาพหรือท่านผู้ชมไปไหนถ้าหากสมมติเราจะมีแอป
อย่างแอปเรียกแท็กซี่ก็ยังมีเลย หรือยังจะไป กินภัตตาคารที่มันคิวนานๆมากก็สามารถที่จะมีแอปที่จะจองคิวล่วงหน้าได้ ครับ
แม้แต่ทางคลินิกของโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลรัฐบาลบางแห่งที่เป็นคลินิกระดับพรีเมียม
ก็สามารถที่จะนัดล่วงหน้าได้ว่าจะมากี่โมง แล้วก็จะรอประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ตรวจแล้ว
เราสามารถที่จะทำการนัดหมายล่วงหน้านี้เองแล้วโดยที่ถ้ายังไม่มีแอปก็นัดกันหมายล่วงหน้าทางโทรศัพท์
แต่ว่าจริงๆแล้วโดยเทคโนโลยีมันสามารถทำแอปกันได้อยู่แล้วนะครับครับ
โรงพยาบาลก็จะมีเครือข่ายของร้านขายยาซึ่งอยู่ในเครือข่ายของโรงพยาบาล
ถ้าเปรียบเทียบก็คือว่าร้านขายยาก็คือห้องยาของโรงพยาบาลนั่นแหละ
แต่มาอยู่กับที่ในชุมชนใกล้บ้านเรา
เพราะฉะนั้น ถ้าหากสมมติว่ามีใบสั่งยาอะไรเรียบร้อยแล้ว อืม
แต่ว่าถ้าหากช่วงต้นอาจจะเป็นใบสั่งยาแล้วก็มารับใบสั่งยาที่ร้านยาใกล้บ้าน
ซึ่งเป็นห้องยาของโรงพยาบาลที่เป็นเครือข่ายที่มีการฝึกอบรม

แต่ว่าเป้าหมายเบื้องต้นเราจะเน้นเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังก่อนนะครับ
บางคนที่เป็นเบาหวานเป็นความดันสูงค่อนข้าง มีอาการเสถียรไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับยาหรือพบแพทย์บ่อยนัก
ทุกๆเดือนไม่จำเป็นที่จะต้องไปที่โรงพยาบาลก็ได้
ก็สามารถที่จะไปวัดความดันกับร้านขายยาใกล้บ้านที่มีเภสัชกรที่ฝึกอบรมแล้ว
แล้วก็รับยาความดันต่อเนื่อง
ตรงนี้ ก็จะทำให้เราไม่ต้องไปแออัดกันที่โรงพยาบาลคุณหมอก็ไม่เหนื่อยอืม
ตรวจรักษาพยาบาลเฉพาะผู้ป่วยที่จำเป็นต้องพบแพทย์จริงๆเท่านั้นครับ
มันจะยิ่งมาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอำนวยความสะดวก
ระบบบริการได้มากกว่านี้เยอะนะท่าน
มากเลยครับก็จะเกิดความสะดวกมากมาย
แล้วนี่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของการไปโรงพยาบาลของพวกเราเลยครับ
เขาบอกต่อไปนี้เนี่ย เวลาเราจะไปหาหมอเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องเจอหมออายุรกรรมก็ได้
สามารถที่จะบอกสมมุติฐานของโรคว่าเราเป็นโน่นเป็นนี่
แล้วมันจะมีเครื่องมือที่จะบอกเราว่าเราเป็นโรคนั้นโรคนี้
แล้วก็บอกเราด้วยว่าเราควรจะไปซื้อยาอะไร

คือจริงๆเทคโนโลยีแบบนี้ก็มีในบางประเทศได้ได้เริ่มต้นทำแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในประเทศในยุโรปหรือในในประเทศจีนเองก็ตาม
ซึ่งจะมีตู้ที่คล้ายๆเป็นตู้อัจฉริยะ
ที่สามารถที่จะเข้าไปสกรีนเบื้องต้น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
สามารถจะมาทดแทนการรักษาได้เต็มรูปแบบทีเดียว
อาจจะมีเครื่องอย่างนี้ไปทดแทนในระหว่างที่ คุณหมออาจจะไม่ได้ไปอยู่ทุกวัน
ครับ ถ้าถ้าโดยสรุปถ้าฟังตามที่ คุณหมอสุรพงศ์บอกผมเนี่ย ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มบุคลากรไม่จำเป็นต้องเพิ่มหมอ
ไม่จำเป็นต้องเพิ่มพยาบาลแต่ว่าใช้เทคโนโลยีเพื่อกำหนดเวลานัดหมาย
ไม่ต้องไปออกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้า อันนี้ทางเทคโนโลยีทำได้เลย
ทำได้เลยครับก็เพียงแต่ว่าจะต้องใช้เวลาในการที่จะปรับปรุงมาตรฐานของเทคโนโลยี
ครับแล้วก็เรื่องของร้านขายยาก็คืออาจจะต้องมีการจัดเรื่องเกี่ยวกับเครือข่าย
มีการฝึกอบรมให้ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปทีละขั้นตอน ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่เราได้คุยกันแล้วเป็นห่วงเป็นใยมากคือเรื่องเกี่ยวกับห้องฉุกเฉินนะครับ
ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นปัญหาที่เกิดการกระทบกระทั่งระหว่างแพทย์พยาบาลกับทางผู้ป่วยเป็นระยะ
ระยะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าห้องฉุกเฉินนี่มันหนักจริงๆคุณหมอก็ทำงานหนักมากพยาบาลทำงานหนักมาก ครับ
แล้วผู้ป่วยเองก็คิดว่าตัวเองมาในตอนดึกๆเนี่ยมันก็ฉุกเฉินอะทุกคนก็ว่าตัวเองฉุกเฉินหมด
ครับ นี้ก็จะต้องมีเรื่องของการกระบวนการคัดกรองว่าฉุกเฉินคืออะไรมานอกเวลา
แต่ว่าเขาก็จำเป็นจริงอย่างเป็นไข้ตัวร้อนมากอะไรตอนนอกเวลาจะทำไง
แต่ถ้าเป็นนอกเวลาที่แบบอาจจะป่วยแต่ไม่ถึงขนาดหมดสติกำลังจะเป็นโรคหัวใจ
หรือกำลังสูญเสียเลือดมากอาจจะไปแยกอีกโซนหนึ่งนี้เป็นต้น
ครับแล้วก็ใส่เครื่องมือเข้าไปใส่คนเข้าไปให้เพิ่มขึ้น
เพราะว่าตอนนี้สิทธิของผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ย
โอ้โห มันเยอะมาก
ฉะนั้นมันก็จะมีความขัดแย้งเรื่องนี้

ครับก็ที่มีการตั้งเป้าหมายกันทั้งตรี
ท่านได้มีการพูดคุยกันแล้วคิดว่าจะพยายามทำให้จบภายในหนึ่งปีนะครับ
ผมในฐานะคนที่ให้ข้อมูลก็พยายามที่จะ
ถ้าย้อนกลับไปตอนที่คุณหมอดูเรื่องโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคตอนนั้นผ่านมาจนถึงวันนี้
เกือบยี่เกือบยี่สิบปี ระหว่างสปสชกับกระทรวงตอนนี้กลืนเป็นเนื้อเดียวกันหรือยังครับ
คือก็ต้องยอมรับนะครับว่าในบางช่วงของประวัติศาสตร์ สิบแปด ปีนี้มันก็มีความขัดแย้งกันอยู่ระหว่างสององค์กรนะครับฮะ
แต่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นความขัดแย้งในเชิงธรรมชาติขององค์กรหรอกแต่ว่าจริงๆเป็นความแย้งของภาวะผู้นำมากกว่า
ผมต้องเรียนตรงๆว่าที่ได้มีโอกาสได้ไปร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นเนี่ยผมคิดว่าท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขกับท่านเลขาสปชในยุคปัจจุบันนี้
น่าจะเป็นทีมงานที่ช่วยกันพัฒนาเรื่องหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าไปได้อย่างก้าวกระโดดครับ
ครับครับครับครับขอบพระคุณคุณหมอสุรพงศ์ครับ
ขอบคุณนะท่านครับ ขอบคุณครับครับครับครับ
คุณหมอสุรพงศ์สืบวงลีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เมื่อกี้ที่ขึ้นบนจอว่าเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่ครับ
ท่านได้รับเชิญไปในฐานะที่เป็นผู้มีประสบการณ์
ซึ่งก็ต้องชื่นชมว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่ไม่ถือเขาถือเรา
เอาคนที่เชี่ยวชาญเอาคนที่เคยทำงานประสบความสำเร็จมา
มาให้ความรู้มาให้ข้อคิดข้อเห็นอันนี้ดีครับ
ฉะนั้นสรุปเลยสองเรื่อง ไปพบหมอต้องไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
พบหมอแล้วเนี่ย ไปเอายา ใกล้บ้านร้านขายยาใกล้บ้าน
ซึ่งถือว่านั่นคือห้องยาของโรงพยาบาลในระบบที่กำลังจะเกิดขึ้นมีได้แน่นอน
นี่เป็นข่าวดีของคนที่ถือบัตรทองหรือสามสิบบาทรักษาทุกโรคในอดีตนั่นแหละครับ
นี่คือครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ในอนาคตเราอาจจะไม่ต้องเห็นคนป่วยหรือว่าคนสูงอายุไปรอกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะ อาจารย์นะ เออครับ ค่ะ
ครับ สภาพนั้นก็น่าจะค่อยหายไป
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ